คุณเกดยุคลหญิงวัยห้าสิบปีนะครับเธอเป็นโชเฟอร์รับส่งผู้โดยสาร
ค่ะ ซึ่งจะเรียกผ่านแอปพลิเคชัน อืม
เสาร์ที่ผ่านมาในอูนะฮะผู้ต้องหานะครับ ค่ะ
เรียกใช้บริการรถบอกให้มาส่งแฟนสาวหน่อย
สุดท้ายตัวเองนั่นแหละนั่งมา แล้วก็ ค่ะ
ฆ่าเขาเอาศพไปทิ้งชิงรถไปเอารถไปขาย
รถนี่ไปขายราคาแค่สี่หมื่นนะ และได้จริงสองหมื่นห้านะคะ
ที่เหลือให้นายหน้า ท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
วันนี้ตำรวจขยายผลแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้อีกสามคนนะฮะ
นี่จับได้เมื่อวานนะครับเดี๋ยวดูวันนี้ก่อนนะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

นายวีระนัทภูมิคำสุยะชื่อเล่นชื่ออูอายุยี่สิบเอ็ดปี
ก่อเหตุฆ่ารัดคอคนขับรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชัน
ที่ชื่อคุณเกดยุคลหญิงสาววัยห้าสิบปี
แล้วก็เอาศพไปทิ้งก่อนเอารถไปขาย
คือนี่ฮะในอู๋นี่สารภาพว่าทำคนเดียวนะ

วันนี้พาไปทำแผนสามจุดด้วยกันนะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกคือหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวบางบัวทอง
จุดนี้ในอู๋ผู้ต้องหาเนี่ย
บอกว่าออกอุบายว่าจ้างรถ ของนางเกดยุคล โชเฟอร์หญิงวัยห้าสิบปี
ให้ขับรถมาที่นี่แล้วบอกเดี๋ยวจอดรอรับแฟนสาวหน่อย
แฟนสาวเข้าไปต่อขนตาอยู่ในหมู่บ้าน
ระหว่างที่จอดรถในอู๋ปีนจากเบาะหลังมาเบาะหน้าแบบนี้นะฮะ
เพื่อมาขู่บังคับเอาเงินจากผู้ตาย
ผู้ต้องหาบอกว่าตอนนั้นผู้ตายบอกไม่มีเงินให้ก็เลยเอาเชือกเนี่ยมัดมือเขา
แล้วตัวเองก็ปีนกลับไปอยู่เบาะหลัง ก่อนที่จะดึงผู้ตายมาเบาะหลัง
แล้วเอื้อมมือไปบิดกุญแจรถเพื่อดับเครื่อง ก่อนจะหันมาใช้เชือกรัดคอผู้ตายจนแน่นิ่งไป
แล้วก็ข้ามไปขับรถ เพื่อเอาศพของเขาที่อยู่เบาะหลังเนี่ยเอาไปทิ้ง
ตัวของนายอู๋ยอมรับว่าติดยาเสพติดแล้วก็มีอาการหลอนและคลั่งยาเสพติด
ระหว่างก่อเหตุผู้ตายพยายามร้องขอชีวิตแล้ว แต่ว่าผู้ต้องหาก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับ

เลยใช่ไหม รัดมือ อ่ารัดเลย
แล้วก็ผมก็ไปปิดกุญแจ แล้วก็มาทำอะไรนะ
กุญแจครับ เอากุญแจเออ แล้วตอนดึงเองดึงยังไงมันถึงรัดได้ ดึงไปทางนู้นดึง ดึงมาทางผมนะครับ
ไม่ได้ดึงไปข้างหลัง ไม่ครับ ดึงไปด้านข้างดึงไป
ข้างหน้าแกโอเค ดึงดึงมาแบบนี้ครับ อ่า ดึงมาแล้วก็ เราขยับ
ตอนนั้นเขาพูดอะไรไหมพี่เขาบอกว่าคนตายดิ้นไหม
แล้วทำไมเราต้องตัดสินใจดำเนินต่อครับผม ข้างครับ ข้างอะไรครับผม
แกบอกว่าเงินไม่มี เงินไม่มีว่าผมผมจะไปแล้วนะ
ดูสีหน้าแววตาไม่ได้สะทกสะท้านเลยนะครับทุกผู้ชมครับ มีจุดแรกที่ทำแผนนะครับ
จุดที่สองนะครับตำรวจคุมตัวในอู๋ไปทำแผนที่ซอยวัดท่าเกวียนนะครับ
จุดนี้เป็นจุดที่ในอู๋ขับรถมาจอดที่ข้างทางจากนั้นลงจากรถ
แล้วก็ ลากศพ ของคุณเกดยุคลที่เป็นคนขับรถเนี่ย
เอาไปทิ้งไว้ในป่าข้างทาง ซึ่งอยู่ห่างจากถนนห้าเมตรนะฮะ
โดยเรียกผ่านแอปพลิเคชัน พอเอาศพลงไปทิ้งแล้วในอูบอกว่าก็กลับมาขึ้นรถนะครับ
แล้วก็ขับรถออกไป เพื่อ จะเอารถเนี่ยไปรับแฟนสาวระหว่างทางเนี่ยนะฮะ
จอดที่ร้านขายของชำ
ซึ่งห่างจากจุดทิ้งศพห้าร้อยเมตร
ก็จะเหมือนที่ท่านได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านเมื่อวานนะฮะ

กลับไปขึ้นรถเปิดกระจกสูบบุหรี่
ขับรถออกไปอย่างสบายใจ

หวาดกลัวหวั่นวิตกหรืออะไรเลยนะ
คือเพิ่งฆ่าคนมาก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลย
ในกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุสิบสี่มกราคม

หรือแม้กระทั่งวันนี้ที่มาทำแผนนะ
คือเนี่ยฮะสีหน้าแววตาดูเรียบเฉย

ตอนนั้นเราหิวน้ำหรือเราคิดอะไรหรือตั้งสติ ครับบุหรี่
ไอ้หมูมึงเอารถกูไปไหน เอารถไปไว้ไหน ฮะ

จากนั้นก็คุมตัวไปทำแผนจุดที่สามนะครับท่านผู้ชมครับ

ที่เป็นร้านขายของชำแล้วก็แวะซื้อนะครับ
ไอ้โอ้มึงเอารถกูไปไหน
คือตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ยังยืนยันอยู่นะฮะ
ว่าก่อเหตุคนเดียว

สาเหตุที่เอาศพไปทิ้งที่ถนน

คือขับรถผ่านไปเห็นเป็นป่ารกร้างข้างทางก็เอาศพไปทิ้ง
แล้วบอกฝากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
ฝากเหรอคะ ดูสิฮะ คือวัน
บรรยากาศการทำแผนวันนี้ไม่มีญาติของฝั่งผู้ตายมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
มาดูการทำแผนหรือว่าฝั่งผู้ต้องหาก็ไม่มีญาติมานะฮะ

ตัวในอู๋เองก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรมากกว่านี้นะครับ
วันนี้ขณะที่ตำรวจคุมตัวในอู๋ออกจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพบางบัวทองก่อนไปทำแผนนะครับ
ก่อนไปทำแผนนี่มีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นเล็กน้อย
นี่ได้ยินเสียงไหมฮะคนที่มาตะโกนอยู่เนี่ย ค่ะ
คืออดีตพ่อตาของนายอู

อดีตพ่อตานะฮะ
รู้ว่าถูกจับตัวได้แล้วอยู่ที่สพบังบัวทองเนี่ยมารอเลยนะฮะ
แล้วพอเจอหน้านี่ตะโกนถามบอก เอารถกระบะของเขาไปไหน

เพราะว่าในอู๋นี่เคยขโมยรถกระบะของอดีตพ่อตาไปนะครับ
เมื่อยี่สิบธันวาคมปีที่ผ่านมา
นี่ถึงขั้นปรีเข้ามานี่จะเข้ามาถึงตัวด้วย
ตำรวจต้องรีบมากันเอาไว้นะครับ

อดีตพ่อตาของในอู๋ผู้ต้องหานะครับ
บอกว่ารถที่หายไปเป็นรถกระบะฟอร์ดแรนเจอร์สีขาว
ในอู๋เนี่ยตอนนั้นใช้กุญแจสำรอง

ในหมู่บ้านสินทรสาม
ที่ตะบนบางภูนอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี

มีภาพจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านเนี่ย

เพราะว่าอยู่ดีเนี่ยรถเขาหาย

ตอนนั้นไปแจ้งความไว้ที่สพปากคลองรังสิตนะครับ
ตำรวจเนี่ยยังจับไม่ได้
ซึ่งคุณกิจสดาบอกว่าถ้าวันนั้นนะ
ถ้าตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวในอู่ได้นะ ค่ะ
แล้วเอารถเข้ามาคืนแล้วในอู๋ก็ถูกจับเข้าคุกดำเนินคดีเนี่ย
มันอาจจะไม่มีเหตุการณ์ของคุณเกดยุคลเกิดขึ้นก็ได้
ในอู๋วางแผนให้เขามารับแล้วก็ไปฆ่าชิงรถเอารถเขาไปขาย
เพียงแต่เรารู้ความเคลื่อนไหวเขาแต่เราไม่รู้ว่ารถอยู่ไหนครับ
ตั้งแต่วันนั้นที่แจ้งรถหายแล้วตำรวจจับตัวเขาไว้ได้เนี่ย

ถ้าจับคือจับเขาได้ก็จะประมาณนั้นแหละครับ
ก็คือเขาจะไม่มีโอกาสได้ไปก่อเหตุที่อื่นอีก

ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณกฤษดาบอกนี่ไม่รู้ว่ารถผมอยู่ไหนเนี่ย
มันเอาไปขายเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลย อืม

อกสงค์เอกสาร คือคนจะซื้อขายรถเนี่ยคุณรัชพร ค่ะ อืม
เซ็นกันมือหงิกเลยนะเอกสารเนี่ย จริงค่ะอุ้ยหลายอย่างเพราะมันคือมีผลทางกฎหมายเนาะ
ไม่รู้กี่แผ่นต่อกี่แผ่น นี่รถของคุณเกดยุคลโตโยต้าวิชเนี่ย ค่ะ
คนที่ซื้อไปต่อนี้ไม่ได้เอาเอกสารอะไรเลยนะ
ก็คือเอาแค่เรื่องของเล่มทะเบียนดูเลขตัวถังจ่ายเงินรับรถ
คดีนี้นะครับคุณเกดยุคลวัยห้าสิบปีที่เสียชีวิตนะครับ
เธอทำงานขับรถรับส่งผู้โดยสารโดยให้เรียกใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน
วันเสาร์ที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยมีลูกค้า เรียกใช้บริการบอกว่า
ผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นผู้หญิงให้ไปรับที่แฟลต์ปลาทองในจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งก็คือในอู่นั่นแหละนะเป็นคนที่ล่อลวงนะครับ
พอไปรับลูกค้ารับผู้โดยสารเนี่ยนะฮะบอกว่าให้รับที่แฟลต์ปลาทองที่ปฐุมธานี
แล้วให้ไปส่งที่หมู่บ้านแถวบางบัวทองนนทบุรีนะ แล้วหายตัวไปเลยนะครับ
เวลารับนัดหมายเนี่ยคือช่วง สิบสองนาฬิกา นะฮะสี่สิบแปดนาที
ครอบครัวก็เลยประกาศคนหายเอาไว้ตามหาคนหายแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
สุดท้ายตำรวจไปเจออีกทีคือเป็นศพนะฮะเสียชีวิตอยู่ที่พงหญ้าข้างทาง
เจอเมื่อวันอาทิตย์สิบห้ามกราคม แล้วก็เลยไล่เลยว่าใครเป็นคนเรียกใช้บริการต่างๆนานา
จนกระทั่งไปติดตามจับกลุ่มตัวในอู่ได้ พร้อมกับควบคุมตัวแฟนสาวของนายอู่ได้ด้วย
แล้วในอู่ก็บอกว่าขายรถต่อไปละสี่หมื่นบาทก็ไปไล่ติดตามจนเอารถคืนมาได้
พร้อมกับคนที่ซื้อรถจากนายอู๋

แฟนสาวก็บอกไม่รู้เรื่องก็รู้แค่ว่า
แฟนนุ่มขับรถมารับบอกรถของแม่

เขาบอกก็แค่นั้นเองเขารู้แค่นั้น

จุดเกิดเหตุต่าง
ที่ผู้ต้องหามาทำแผนมา ชี้จุดนะครับ
ตรงกับหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจได้มานะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนการก่อเหตุของผู้ต้องหาจะมีอาการทางจิตหรือไม่

เดี๋ยวต้องให้แพทย์ตรวจสอบอย่างละเอียด
แต่เท่าที่สอบปากคำโดยพนักงานสอบสวน
ไม่พบว่าผู้ต้องหามีอาการทางจิตนะฮะ ค่ะ
ที่ว่าดูแบบนิ่งเหลือเกินไปแวะซื้อน้ำซื้ออะไรพวกนี้เนี่ย

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่ว่าเลือดเย็นเพราะอาการทางจิตนะครับ
คดีนี้นะครับตำรวจบอกว่าไม่ได้มีแค่ในอู๋คนเดียวนะฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหาดำเนินคดีทั้งหมด

ผู้ต้องหาในคดีที่เป็นคนก่อเหตุหลัก
ข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แฟนสาวในอูถูกแจ้งข้อหารับของโจร
ณขณะนี้นะฮะเพราะว่ามีหลักฐานก็คือไปรับเงินจากนายอูก็เป็น
เงินที่ในอู่ได้จากการขายรถของผู้ตายนั่นแหละ แล้วก็กลุ่มที่
รับซื้อรถอีกสามคนด้วยกันเขาซื้อขายกันเป็นทอดถูกแจ้ง
ข้อหารับซื้อของโจรนะครับตอนนี้กำลังตรวจสอบขยายผลเพิ่ม
เติมว่าในอู๋เคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อนหรือไม่ วันพรุ่งนี้จะ
นำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดนนทบุรี ขณะเดียวกันนะครับ
ผู้ชมครับ ในรถเนี่ยเมื่อวานนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบหลักฐาน
ต่างเพื่อเก็บลายนิ้วมือเพิ่มเติมว่ามีใครเกี่ยวข้องอีก
หรือไม่นะครับ ส่วน ศพของคุณเกดยุคนนะฮะ วันนี้ครอบครัวไป
รับศพออกจากนิติเวช โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิต
นะครับหลังจากมีการชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนเสร็จสิ้น
แล้วนะครับ แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า สามีเอง
ก็ยังทำใจไม่ได้ กับการสูญเสียภรรยา ส่วนลูกสาววัยยี่สิบเอ็ดปีนะ
ครับบอกว่าวันที่แม่ขับรถออกไปรับผู้โดยสารเนี่ยระหว่างทาง
แม่ขับรถไปตัวเธอกับพ่อแล้วก็น้า ก็ติดต่อแม่เป็นระยะ
นะ เพราะว่าพักหลังพ่อเนี่ยไม่ค่อยสบายคุณแม่ก็เลยมาทำ
งานแทน ก็คุยกันเป็นระยะ รวมถึงยังได้คุยกับผู้โดยสารของ
แม่คือในอู่ด้วย เพราะเขาเป็นห่วงไงทีแรกบอกว่าผู้โดยสารจะ
เป็นผู้หญิงแต่พอไปรับเนี่ยเป็นผู้ชายแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
เพราะเขาบอกเขาจะไปรับแฟนแฟนกำลังไปทำเล็บต่อขนตาอะไร
อยู่อยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ในอูเองตอนนั้นก็พูดจาดีนะไม่ได้
ดูจะเป็นผู้ร้ายอะไร ทีเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ
หลังจากแม่ออกไปแล้วไปรับผู้โดยสารติดต่อได้แป๊บเดียวเนี่ย
แม่ขาดการติดต่อไปเลยหายไปเลย ลูกสาวก็เลยบอกก็โทรไปหา
ผู้โดยสารของแม่คือในอู๋อีกครั้งหนึ่งในอู๋บอกว่ายังไง
รู้ไหม บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะช่วยตามหาคุณแม่คุณให้
จะช่วยตามหาทุกวิถีทาง แล้วก็ยังบอกกับสามีของผู้ตาย
ที่เขาก็โทรไปอีกบอกพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะยังไงผมจะ
ช่วยตามหาแฟนพี่ให้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ทางฝั่งของครอบครัว
ผู้ตายเขาก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาก็เชื่อสนิท
ใจเลย แต่ในอู๋เนี่ยคือฆ่าเขาแล้ว เอาศพเขาไปทิ้งแล้ว โอ้โห
แล้วขับรถเขาเนี่ยไปรับแฟนแล้วก่อนที่วันรุ่งขึ้นจะเอา

เช้าสิบห้ามกราคมตอนนั้นยังไม่เจอศพนะฮะ ครอบครัวของคุณ ค่ะ
เกดยุคลก็โทรหาในอู๋อีกนะนอกจากประกาศตามหาคนหายแล้ว
ไปแจ้งความว่าเออเผื่อจะมีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างแต่
รอบนี้ตอนเช้าเนี่ยในอู๋บอกจะอะไรกับผมนักหนา อ้าวอูเปลี่ยน
ไป แล้วก็ขู่ด้วยว่านี่ถ้าเกิดยังมาตามยอแยอะไรกับผมอีกผมจะ
แจ้งความแล้วนะ หรือถ้าเกิดไปบอกอะไรกับตำรวจแล้วทำให้
ผมเสื่อมเสียเสียหายเนี่ยผมแจ้งความจริงนะ จนกระทั่งสุด
ท้ายมารู้กันตอนหลังว่าคนก่อเหตุก็คือในอู๋นี่แหละ
คือลูกสาวของผู้ตายบอกว่า พฤติกรรมของในอู๋เนี่ยเชื่อเลยว่า

น่

จิตใจเขาเป็นยังไงเขาแบบโกหกเราแบบนี้แล้วแต่จริงแล้วเขาเป็น
เขาก็ต้องมีสำนึกอะไรบ้างแต่อันนี้คือเขาเขาทำทุก
อย่างปกติอยากบอกคุณแม่ว่าไม่ต้องห่วงอะไรนะแบบว่าพวกหนูก็แบบ คอยดูแลกันอยู่อะค่ะ
ไม่อยากให้คุณแม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวลอะไรเลย
วันนี้ครอบครัวรับศพของคุณเกตยุคนมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาพ่วงจินดาวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ ค่ะ
มีพิธีรดน้ำเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ท่ามกลางความโศกเศร้าของ สามีลูกสาว
ญาติพี่น้อง เพื่อนๆที่ทราบข่าวนะครับมาแสดงความอาลัยกัน ครอบครัวจะสวดพระอภิธรรมศพ ห้าคืนนะครับ
โพสต์รูปของตัวเองตอนเด็กกับคุณแม่ ค่ะ แล้วก็แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องงานศพของคุณแม่นะครับ
โดยบอกขอเชิญทุกคน มาหาแม่หมูกันนะคะ มันโหดร้ายเหลือเกิน
คือคนถกเถียงกันเยอะนะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้อุกอาจและโหดเหี้ยมแบบนี้ โทษเนี่ยมันควรจะต้องหนักแค่ไหน
คือตำรวจบอกต้องไปย้อนดูด้วยนะว่าไอ้ที่ว่าจะทำกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่เคยเป็นคดีก็ได้
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูว่ามันเคยก่อเหตุแบบนี้กับใครอะไรยังไงมีคดีไหนหรือเปล่านะฮะ ค่ะ